บอกกันหน่อย หยุดอยู่บ้านแล้วตอนนี้ตีห้าสามสิบสองนาที
เดี๋ยวจะได้เวลาหกโมงเช้า
ใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิหรือลงทะเบียนคนละครึ่ง

ต้องบอกว่าโครงการนี้ได้รับเสียงตอบรับเสียงชื่นชมที่ดีใช่ไหมน้องก๊อฟ

ร้านค้าที่เคยขายไม่ได้ก็ขายได้
คนที่ไม่มีเงินไปซื้อข้าวซื้อของเขาก็พอมีเงินซื้อกับข้าว
ก็ช่วยทั้งสองฝ่าย สำหรับประชาชนที่เข้าเกณฑ์เข้าสิทธิ์เนี่ยนะคะแล้วก็ร้านค้าต่าง ดีจังเลย
ทีนี้เห็นบอกว่า เจ็ดแสนรายใช่ไหมคะที่ไม่เข้าเกณฑ์ครั้งก่อนจะได้รับสิทธิ์

เริ่มลงทะเบียนนะครับวันนี้เจ็ดแสนคนหนึ่งในนั้นจะมีท่านหรือเปล่าจะเป็นการลงทะเบียนรอบที่สามแล้ว
เรามาย้ำกันหน่อยนะครับผู้ที่มีสิทธิในการลงทะเบียนคนละครึ่งรอบสามนี้นะครับจะต้อง
จะต้องไม่เคยลงทะเบียนและได้รับสิทธิในโครงการคนละครึ่งมาก่อน
พูดง่ายก็คือคนที่ลงทะเบียนวันนี้เนี่ยนะฮะต้องไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่ง
หรือได้สิทธิมาแล้วแต่ท่านถูกตัดสิทธิเพราะท่านไม่ไปใช้ตังค์สิบสี่วันนะฮะ
และคนที่ได้สิทธิมาตรการช็อปดีมีคืนนะสองกลุ่มนี้เนี่ยลงทะเบียนไม่ได้นะ ครับ ค่ะ
เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะให้ท่านเลือกแค่โครงการเดียว ว่าจะเอาโครงการคนละครึ่งหรือว่าช็อปดีมีคืนนะครับ
โดยสิทธิที่เหลือในวันนี้เป๊ะๆนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด สิทธิ
เพื่อให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้านะครับ
ให้ได้สิทธิเนี่ยครบสิบล้านคนตามโครงการที่รัฐบาลท่านได้วางเอาไว้นะครับ
ส่วนโครงการคนละครึ่งเฟสสองจะมีไหมล่ะ จะมีไหมหลายคนบอกว่าชอบดีเหลือเกินนะฮะ
เพราะว่าได้ช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายไป
กระทรวงการคลังเขาพิจารณาอยู่ยืนยันว่ามีแน่
แต่จะอยู่ระหว่าง การกำหนดรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็หลักเกณฑ์ที่เหมาะสม
อะไรที่ผิดพลาดดูแล้วไม่สะดวกในครั้งนี้เดี๋ยว เขาเอาไปปรับปรุงนะครับ ค่ะ
คือ จะมีการพิจารณาโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ด้วย
ผมทวนให้อีกหน่อยแล้วกันนะครับว่าสิทธิของประชาชนที่จะใช้ โครงการคนละครึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ
สำหรับคนที่จะสมัครวันนี้สิทธิของประชาชนคือรัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์
ผู้ได้รับสิทธิจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้สิทธิผ่านแอปเป๋าตังค์
จำกัดสิทธิไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันบางคนใช้ครั้งเดียวหมด
บางคนจ่ายใช้จ่าย ทั้งวันนะฮะมากกว่านี้หลายเท่า
แต่มันมีประโยชน์สำหรับคนที่เขาขาดรายได้

หาเช้ากินค่ำร้อยห้าสิบบาทเขากินข้าวได้สามมื้อ
ถ้าแบ่งเป็นดีมื้อละห้าสิบบาทนะครับอยู่ได้

ใช้ได้ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงห้าทุ่ม
ไม่สามารถใช้สิทธิคนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าวได้

ทั้งคนคนซื้อคนขายภายในสิบสี่วันนะครับ
ก็จะไม่มีการหักสิทธิหากใช้ไม่หมดในแต่ละวันด้วยนะครับ

เป็นโครงการที่ดีที่สุดแล้วก็ประชาชนตอบรับมากที่สุด

ตอนนี้มันชะลอตัวนะคะตั้งแต่มีโควิดอะไรมาเนี่ยนะคะ
เรื่องของอัตราการเติบโตเศรษฐกิจก็ซบเซา
เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์เดียวที่จะสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้
ก็คือการบริโภคภายในประเทศ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องอัดฉีดเม็ดเงินลงไปแบบนี้แหละค่ะ